เอามาดูต่อกันที่สายมูตัวจริงสายมูตัวแม่
คนนี้มาพร้อมกับโชคมาพร้อมกับชัยความเฮงความปัง
ยกให้เลยถูกลอตเตอรี่แทบทุกงวดค่ะ
งานนี้ปังดังระเบิดจริง
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าแรงศรัทธาในตัวไอ้ไข่วัดเจดีนครศรีธรรมราชจริงหรือเปล่า
เห็นพี่อ้วนไปกราบไหว้ขอพรมานานค่ะ
เห็นว่า สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ไปไหว้ไอ้ไข่แน่นอนอีกครั้งเจอกันนครศรีธรรมราชค่ะ
รอลุ้นตัวเลขจากแม่อ้วนรอกันได้เลยจ้า
คือไอ้ไข่หรือว่าคุณตาไข่เด็กวัดเจดีถามว่าฮิตไหม
พี่นับถือมานานแล้วพี่ก็ไปไหว้มานานแล้ว
เออแต่ก็โชคดีเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าโชคดีเรื่องถูกลอตเตอรี่เนี่ยบ่อย
อันนี้ก็ถูกสองงวดติดเลย
นี้จะไปหาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีครับไปกราบ
ไม่ได้ไปตามกระแสนะคะไปเพราะนับถืออยู่แล้วค่ะ
ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนที่เมาส์กันสามบ้านแปดบ้านบอกว่าแม่อ้วนเนี่ยเหินห่างสามีหมอยงเพิ่มศักดิ์
ไม่ยอมกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเลยอันนี้โตด่วนว่าไม่จริง
ความรักแปดปียังดีเหมือนเดิมใครยุให้เลิกไม่เลิกแน่นอนเดี๋ยวตีปักแตกเลยแม่ว่างี้
ไปหาเขาตลอดเลยอาทิตย์นึงเนี่ยถ้าเรามีเวลาว่างต้องไปอยู่กับเขานอนกับเขา
คุยกันทุกวันนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็มีความสุขด้วย
เมาส์คุณผู้ชมห่างกันยี่สิบกว่าปีจะบอกเลยเคล็ดลับความรักเขารักกันดีจ้า
มนี่ไงเขาหน้าตาสดใสตลอดเลยนะคะพี่อ้วนค่ะ